เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วที่มีน้องม๓
เขาต้องการเลสข้อมือรุ่น

ความสัมพันธ์ด้วยการเตะหน้าอกไป สามทีจนอาการสาหัสแล้วสุดท้ายน้องเสียชีวิตล่าสุดเมื่อวานครอบครัวก็จัดพิธีเผาศพน้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สามที
อยู่ที่วัดสำโรงครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะ
ครอบครัวกับญาติของน้องกรนะแล้วก็มีคุณครูมีเพื่อนของโรงเรียนนั้นไปร่วมแสดงความอาลัย
ก็แน่นอนครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นางสาวเฟิร์นซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ตายบอกว่าตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้หรอก
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าต้องสูญเสียน้องชายไป
กับแม่ร้องไห้หนักมากไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้
หลังจากเสร็จงานศพแล้วก็จะเดินหน้าเอาเรื่องกับคนที่ก่อเหตุ
ก็คือรุ่นพี่อย่างถึงที่สุดเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับน้องชาย

ส่วนตัวอยากให้ตัดคำว่าเยาวชนออกหมายถึงว่ากับคนที่ก่อเหตุนะ
เพราะว่าปัจจุบันมันมีกฎหมายแยกระหว่างเยาวชนกับผู้ใหญ่
แต่ว่าพฤติการแบบนี้อยากให้ตัดคำว่าเยาวชนออก

เพราะมันถึงมันฆ่าคนตาย
และอยากให้มองว่าการสูญเสียของครอบครัวมันเกิดขึ้น
ถ้าเกิดเป็นครอบครัวของเขาบ้างเนี่ย
แล้วผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนรับโทษในฐานของการเป็นเยาวชนเนี่ย
ครอบครัวของคนสูญเสียจะรู้สึกอย่างไร
เพราะที่ผ่านมาครอบครัวมีกันสี่คน

ตอนนี้มันไม่มีอะไรมาทดแทนได้นะครับ

ไปอย่างเงี้ยอืมคือแบบเอาง่ายถ้าสมมุติน้องน้องเราน้องหนูยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าอยู่ใน

หนูยังโอเคกว่าที่น้องไป แล้ววันที่น้อง หมด ค่ะ หมอหมอบอกว่าหัวใจน้องหยุดเต้นแล้วก็ขอปั๊มสามสิบนาที

ก็ยังจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือ
กระทรวงศึกษาธิการให้ปรับปรุงสถานศึกษากำชับนักเรียนทั้งหมดทั้งมวล
ให้ยุติกิจกรรมที่ใช้ความรุนแรงแบบนี้

เช่นเรื่องของรุ่นพี่ทำร้ายรุ่นน้องต่างอย่าให้เกิดขึ้นอีก
ส่วนคดีนี้ย้อนนิดนึงเกิดขึ้น ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุผู้ปกครองของนักเรียนชั้นมหกที่เป็นผู้ก่อเหตุ
คือต้องใช้ชื่อว่าน้องนิวนามสมมุตินะฮะ
ก็ไปพบตำรวจสพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

เรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็สอบเรื่องของพฤติกรรม
รับว่าทำไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ
ส่วนความคืบหน้าของคดีตำรวจก็เรียกรุ่นพี่ทั้งหมด
ก็คือมหกแล้วก็น้องม๓ที่เกี่ยวข้องมา
มาสอบปากคำแน่นอนก็ยังคงเป็นเยาวชนสองคน

เรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
หลังจากนี้ก็จะมีการนำตัวไปขออนุญาตสารเยาวชน
และครอบครัวกลางฝากขังแล้วก็ส่งไปยังสถานพินิษฐ์ต่อไป
แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าครอบครัวของคนสูญเสีย
เขาบอกว่าอยากให้ตัดคำว่าเยาวชนออก
เขาทำให้คนในครอบครัวเขาตาย
แล้วโทษเยาวชนกับโทษของผู้ใหญ่มันก็หนักเบามันก็ต่างกัน ใช่ค่ะ